คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เมอรี่คริสต์มัสกันใช่ไหมล่ะ
วันนี้เราก็เลยมีเก็บตกแฟชั่นของบรรดาตัวจิ๋วซุปตาตัวจิ๋วมาฝากคุณผู้ชมกันนะ
เริ่มกันที่หนุ่มน้อยไซลาสวัยสี่เดือนเองของคุณแม่ลูกดิว
คือด้วยความที่ว่าคุณแม่เนี่ยเขาเป็นแบบว่านักทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้เนาะ
มีหรือคะคริสต์มัสแบบนี้เขาจะพลาดการทำคอนเทนต์โอ้โห น้องไซรัสมาในลุคนี้เลยค่ะ
ทิงเกอร์เบลติดปีกติดใจมาถ่ายแฟชั่นเซ็ตกับคุณแม่โอ้โหเห็นแล้วน่ารักน่าชังมาก
ด้วยความที่ว่าน้องเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้องแบ๊วจิ้มลิ้มผิวขาวจั๊วดูแล้วมันดีต่อใจจริง
คุณแม่ลูกดิวเขาก็ลงภาพพร้อมกับเขียนแคปชั่นในไอจีนะคะว่าทำปฏิทินปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายได้จากการขายปฏิทินทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่าย
จะนำไปบริจาคให้กับมูลนิธิเด็กต่างน่าเอ็นดูมากคุณผู้ชมนอกจากจะเห็นความน่ารักแล้วเราก็ยังได้บุญไปด้วยอะ
สาธุ
ต่อกันที่อีกบ้านหนึ่งค่ะสายคอนเทนต์เหมือนกันลูกสาวคนสวยของคุณแม่ชมน้องแอบิเกลอ่าแน่นอนนะคะลูกสาวของแฟชั่นนิสต้าจะธรรมดาได้อย่างไร
พี่เกลก็เลยมาในชุดเดรสสุดคิ้วลายจุดๆแบบนี้ค่ะติดกิ๊บติดใจให้แบบจุกๆ สองสาม ชิ้นไปเลย
พอสวยแล้วยังไงจ๊ะคุณแม่ก็สแนปรัวๆเลยจ้าแถมเพิ่มโมเมนต์น่ารักน่ารักกับพี่สายฟ้าโอ้ยมันน่ารักมันดีต่อใจเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มันดูแล้วอดยิ้มตามไม่ได้จริง ๆ เลยนะคะอะขอเสริมทัพอีกนะคะอีกคนแล้วกัน น้องมาริน ลูกสาวคุณแม่มิวนิษฐาค่ะ
แจกความสดใสด้วยชุดซานตี้สีแดงไปเลยจ้ะมาพร้อมกับที่คาดผมแสนแบบตะมุตะมิ นอกจากนี้นะคะยังมีชุดที่แสนสุดจะน่ารักด้วย

ลูกสาวของแม่กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์แล้วก็พ่อบี้นั่นเอง
น้องเป่าเป่าพี่สาวเนี่ยห้าขวบแล้ว

วัยสองขวบต่างก็จัดเต็มเข้ากับเทศกาล

ถุงเท้าแน่นจุกไปเลย

เออและที่สำคัญดูบรรยากาศนะ

มันน่ารักมันอบอุ่นมันเทศกาลแบบอบอุ่นจริง
ใช่ดูแบบนี้แล้วก็ดีต่อใจเนาะ